ไปดูอดีตทหารพรานวัยหกสิบเจ็ดปีที่จังหวัดบุรีรำ
ไม่ได้แต่งชุดทหารพรานนะฮะแต่แต่งชุดคาวบอยตั้งแต่หัวจะหลดเท้า
แล้วเขาบอกว่ามีการสวมแหวนสิบนิ้วครบเลย

ทานโทษนะคะชุดทหารพรานอยู่ตรงไหนบาง
ป้ายบังหมดแล้วเออชุดคาวบอยอยู่ตรงไหนป้ายบังหมดแล้ว
นะฮะโอ้เครื่องแบบยดเยอะไปหมดเลยนะฮะ
นี่คือคุณอานัทชัยสามมิตรนะฮะอายุ หกสิบเจ็ด ปี
ท่านเป็นอดีตทหารพรานชาวจังหวัดบุรีรำ
ใส่ชุดคาร์บอยมาพร้อมรถจักรยานยนต์วิบากคู่ใจ
ห้อยพระรุ่นต่างอีกรวมหนึ่งร้อยเหรียญคุณ

เหรียญพระเจ้าตากพ่อขุนรามคำแหง

ที่มีผู้ใหญ่มอบให้เนื่องในโอกาสต่าง

คนเห็นก็อยากเข้าไปดูเหรียญอะไรครับพี่นะฮะ
รวมแล้วน้ำหนักพระที่ติดตัวของคุณอานัทชัย
ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัมคุณ
คุณห้อยไหวไหม แค่น้ำหนักเหรียญนะฮะ
แล้วก็ ถุงข้าวก็ไม่ไหวแล้วห้ากิโล
คุณอายังสวมแหวนที่ชื่นชอบครบทั้ง สิบ นิ้วอีกด้วยนะครับ
คุณอาเล่าให้ฟังว่าเคยเป็นอดีตทหารพรานและรับราชการครูมา
แต่ไม่ชอบทำงานอยู่ในกรอบอยู่ในระเบียบ

จึงได้ลาออกไปทำงานสื่ออิสระนะฮะ

เมื่อไปร่วมกิจกรรมที่ไหนแน่นอนคนก็เข้าไปขอถ่ายภาพด้วย
เพราะว่าคุณอาเขาโดดเด่นเหลือเกินด้วยการแต่งกายแบบนี้นะครับ
แต่ละวันต้องใช้เวลาในการแต่งกายนานแค่ไหน
ไหมผู้ สื่อข่าวก็ อยากรู้เชื่อว่าหลาย คนอยากรู้ หนึ่งชั่วโมงเต็มๆครับ ในการที่จะสวมเครื่องแบบ อันนี้สงสัยจริงๆอันนี้อยากรู้
เครื่องประดับห้อยพระสวมแหวนใส่ชุดคาร์บอย
แต่อยากทราบว่าเสื้อกั๊กที่สวมถอดพระออกทุกวันหรือว่าใส่ไว้แบบนี้
คุณพี่คงถอดทุกวันนะ นาเสื้อคลุมคงมีหลายตัว ถอดทุกวัน อาจจะเปลี่ยนตำแหน่ง
วันนี้อยากจะให้พระองค์นี้อยู่ตรงนี้ตราตรงนี้อยู่ตรงนี้
ใช่ค่ะต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาสิครับคุณจะใส่เหมือนเดิมทุกวันนี้ไม่ได้เลยนะ
ถ้าไม่ใส่เนี่ยก็เหมือนขาดอะไรไปบางอย่างนะครับ
คุณอานัทชัยบอกว่าการแต่งตัวแบบนี้มีหลายคนทักว่าเพี้ยนหรือเปล่า
แต่คุณอาบอกไม่รู้สึกโกรธนะ ตอบกลับไปอย่างมั่นใจว่าเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ
และไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครแล้วก็จะแต่งตัวแบบนี้ไปตลอดชีวิตด้วยนะครับ
ท่านชอบท่านมีความสุขก็ นะ ชอบ
คนเรามีความสุขการแต่งตัวออกไปก็ไม่แปลกนะครับ
แปลกนะคะหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะคะสำหรับการแต่งตัวของคุณอาท่านนี้นะคะ